คุณผู้ชมค่ะวันนี้ สิบสี่ กุมภาพันธ์ วันวาเลนไทน์
หลายคนทราบดีอีกสองวันก็จะถึงสิบหกกุมภาพันธ์
หลายคนก็ทราบดีว่าเป็นวันแห่งความหวัง
เพราะฉะนั้นเราอยากให้คุณผู้ชมได้มีความหวังไปพร้อมกันนะคะ
ไปดูเรื่องของความเชื่อและความเป็นสิริมงคลกันหน่อย
จุดแรกเลยนะคะที่จะพาไปดูค่ะนี่เขาทำอะไรกัน
นี่คือพิธีไหว้สาแล้วก็เปลี่ยนผ้าไตรจีวรสรีระสังขารหลวงพ่อครูบา
เจ้ากัญชัยกาญจนะ กาญจโนนะคะเป็นเทพเจ้าแห่งนักบุญแห่งลุ่มน้ำเมย
ที่ท่านเองมรณภาพมานานกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีแต่ว่าสรีระสังขารไม่เน่าเปื่อย
กลับแข็งเหมือนหินอย่างน่าอัศจรรย์เนี่ยแบบนี้โอ้คุณ
เหมือนนอนหลับไปเฉยใช่ค่ะแล้วแข็งเหมือนหินไม่เน่าเปื่อยด้วยนะ
ในพิธีมีการแห่ครัวทานของทุกหมู่บ้านมายังวัดมาตานุสร
จากนั้นก็อันเชิญองค์อมตะสริยสังขารของหลวงพ่อเวียนรอบพระอุโบสถ
และมหาวิหารสามรอบเสร็จแล้วก็เป็นพิธีเปลี่ยนผ้าไตรจีวร
และพิธีปิดทองคำเปลวที่อมตะสรีระสังขารของหลวงพ่อ
เพื่อความเป็นมงคลนะคะทีนี้ นักบุญนอกจากจะมาทำบุญแล้ว
คนที่ลุ่มหลงและหลงไหลในตัวเลขเขาเอาเลขสองหนึ่งเนี่ย
ซึ่งเป็นปีที่ครบรอบการละสังขารของหลวงพ่อและเลขหนึ่งศูนย์ห้า
คือเป็นเลขอายุของหลวงพ่อไปเสี่ยงโชค
ไปเสี่ยงโชคนะคุณผู้ชมนี่จุดแรกค่ะ ค่ะ
จุดต่อไปนะคะพาคุณผู้ชมไปทำบุญแน่นอนว่าเราทำบุญแล้วก็ต้องหวังผลบุญเนี่ยนะคะ
ที่วัดโคกกลมค่ะอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์พระครูอาพัฒธรรมคุณหรือหรือหลวงปู่บุญรอดนะคะ
ซึ่งเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดได้เป็นประธานพิธีของฝ่ายสงฆ์
ในพิธีเทหล่อเหรียญรุ่นที่ระลึกรอสอสองร้อยสามสิบเก้า
หลวงปู่รอดอาภัสโรจัดขึ้นทั้งหมด หกพันยี่สิบเจ็ด เหรียญ
และจะเอารายได้ไปสมทบทุนสร้างพระพุทธเมตตามหาบารมี
ทองเหลืองสูง สามสิบเก้า เมตร สามสิบห้า ล้านบาท
เหรียญรุ่นนี้ใช้วิธีเทหล่อแบบโบราณนะคะเขาบอกหาดูได้ยาก
ก็คือเทโลหะลงเบ้าและเมื่อโลหะแข็งตัวก็จะทุบเบ้าหล่อทิ้งไปเลยนะคะ
เหรียญก็จะติดกันเป็นยวงออกมาแล้วก็ตัดเหรียญแยกไปปลุกเสกต่อไป
เหรียญรุ่นที่ระลึกรศสองร้อยสามสิบเก้ามีหกเนื้อโลหะนะคะ
จองได้ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้ และรับเหรียญได้ สิบ มีนาคมค่ะ
พาขึ้นเหนือไปที่ดอยสะเก็ดเชียงใหม่นะคะไปที่นี่กันค่ะ
อ่าเดี๋ยวสักอ่านี่ไงนี่คือหนองบัวพระเจ้าหลวงนะคะ
คุณผู้ชมดอกไม้บานสะพรั่งแบบนี้เขาปลูกไว้
เทศกาลก็คือวันนี้วันวาเลนไทยนะคะ
ประชาชนคนไทยนักท่องเที่ยวแล้วก็ต่างชาติเนี่ย
ไปถ่ายรูปเก็บภาพบรรยากาศความประทับใจ
แต่อีกหนึ่งจุดที่เป็นไฮไลท์และหลายคนเนี่ย
เดินไปตรงนั้นก็คือลานสองพญานาคศักดิ์สิทธิ์
พ่อปู่แก้วเกษานคราชและแม่ย่าปฐุมเทวีศรีบัวงามค่ะ
ทั้งสององค์เนี่ยอยู่ที่กลางหนองบัวพระเจ้าหลวงนะคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวอยู่ไหนอะไหนอะนี่ไง
แล้วมีประชาชนมาจุดเทียนกราบไหว้ขอโชคลาภ
ที่สำคัญส่องน้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์หลายคนบอกว่า
เฮ้ยมันชัดมากเลยอะเดี๋ยวชัดมาก
ชัด ชัดเหรอ ชัดตรงไหนอะ ชัดตรงไหนอะ ค่ะ
อ่าแต่ว่านี่แหละก็เป็นความเชื่อของคนนะ
คุณผู้ชมตาดีได้ตาร้ายเสียอย่างที่บอกกัน
อ่าดูไปแล้วก็มีความเสี่ยงเนาะการลงทุนนะคะ
วันอาทิตย์นี้เนี่ยนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ยังอยู่ที่ที่เดิมค่ะ
ที่จังหวัดเชียงใหม่แต่ย้ายวัดสักนิดนึงไว้จุด
ย้ายจุดนี้นะคะไปที่วัดแม่ปามตำบลปิงโค้งอำเภอเชียงดาวค่ะ
ชาวบ้านพากันไปจุดเทียนโรยแป้งขอโชคขอลาบกัน
จากต้นตะเคียนที่ขุดขึ้นมาได้จากแม่น้ำปิงนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีคนได้โชคจากต้นตะเคียนต้นนี้หลายงวด
ก่อนที่จะพบต้นตะเคียนเอาฟังที่มาที่ไปก่อน
มีชาวบ้านฝันเห็นผู้หญิงร้องไห้ทำไมถึงร้องไห้ล่ะ
เพราะว่านอนแช่อยู่ในแม่น้ำปิงนานอยากขึ้นมา
ก็เลยลักษณะมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านด้วยการไปเข้าฝันเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านเขาก็เลยเอาเรื่องราวนี้ไปเล่าให้กับผู้ใหญ่บ้านฟัง
เท่านั้นแหละค่ะทั้งชาวบ้านในหมู่บ้านใกล้เคียงร่วมใจกัน
จ่ายเงินไปเอารถมาค่ะขุดลากต้นตะเคียน
แล้วไปเจอจริงมีต้นตะเคียนอยู่ในแม่น้ำปิงจริงนะคะ
แล้วก็ลากขึ้นมาเอามาไว้ที่วัดแม่ปาม
ชาวบ้านค่ะศรัทธานะคะเอาดอกไม้ทูบเทียน
เอาผ้าแพร่มาผูกขอโชคขอลาบกันอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็โรยแป้งกันเข้าไปเนี่ยค่ะเอามือถือมาส่องอะไรก็ว่ากันไป
ต้นตะเคียนก็เลยกลายเป็นสีขาวแบบนี้นะคะคุณผู้ชมติดตามข่าว